อาจารย์เอาบรรยากาศข้างนอกของทุกกลุ่มด้วยนะคะ
กับสิ่งที่สภาควรจะคำนึงถึง
อาจารย์คิดว่าสิ่งไหนที่สภา ต้องไม่ลืมมองหลังจากนี้ค่ะ
คือผมคิดว่าความรู้สึกโดยรวมของพี่น้องประชาชนทุกกลุ่ม
อันนี้คือผมคิดว่ามันต้องแยกเป็นเชิงเนื้อหากับเชิงกระบวนการ
ถ้าเกิดเชิงเนื้อหาเนี่ยอย่างที่เราคุยกันแล้วนะครับ
ผมคิดว่า คุณพระฤทธิ์ก็เข้าใจดี
ว่ารายละเอียดสิ่งที่มันควรจะนำเสนอเนี่ย

ว่าวันนี้จะไม่คุยหมวดหนึ่งหมวดสองนี้จะได้ไหม

ใช่มันควรจะคุยกันทุกหมวด

แต่สิ่งหนึ่งที่คุณพระฤทธิ์เอามาแจงให้ฟัง

มันไม่ได้แก้แนวที่คุณพระฤทธยกขึ้นมาพูด

ไล่เรียงมาตามข้อต่างที่คุณวริสพูดถึงเนี่ย
ถ้าแก้ตามแนวนั้นแบบที่เขาเคยแก้กันมาเนี่ยนะ

ท่านลุกลามบานปลายไปไกลมาก

ถ้าเกิดท่านจะปล่อยแล้วทิ้ง

คุยกันสุภาพสุภาพแบบอารยชน

ก็ต้องคาดหวังว่ากรรมาธิการ สี่สิบห้า ท่านเนี่ย

เพื่อให้ได้สอสรที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลง

นะครับนั่นหมายถึงการได้สสรที่มาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์.

โดยสสรที่มาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้
ไม่จำเป็นต้องมีการแต่งตั้ง

เพื่อให้สอสรมีอำนาจพิจารณาหมวดหนึ่งหมวดสอง

คือผมคิดว่า จำเป็นอย่างยิ่งว่า

จะพิจารณาเป็นสภาเดียวเลยไหมให้เปลี่ยนระบบรัฐสภาจากสองสภา
มันเหลือแค่สภาผู้แทนราษฎรประหยัดงบประมาณปีละ หนึ่งพัน
ล้านบาทต่อปี แล้วก็แก้ความวิปริตของการเมืองไทยปัจจุบันไปพอสมควรนะครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในเชิงเนื้อหาสาระต้องทำควบคู่กันไปการร่างฉบับใหม่อย่างจริงใจ
แล้วก็การแก้ไขรายมาตราที่เป็นปัญหา แต่ผมว่าสิ่งที่ผมอยากจะฝากในเชิงของอารมณ์ความรู้สึกก็แล้วกันนะครับ
ไปถึงสมาชิกรัฐสภาแล้วก็รัฐบาลด้วยเนี่ยคือผมว่าสิ่งที่ผู้ชุมนุมเขาต้องการเห็นมากที่สุดตอนนี้เนี่ยคือความจริงใจ
ความจริงใจที่พร้อมจะรับฟังทุกข้อเสนอแล้วก็พร้อมจะพิจารณาทุกข้อเสนอด้วยเหตุและผล
ถ้าเกิดคุณไม่เห็นด้วยกับร่างของไอลอว์เมื่อวานเนี่ย
คุณก็ควรจะชี้แจงด้วยเหตุผลไม่ใช่พยายามไปตีตราว่า
ฉบับนี้มีผู้อยู่เบื้องหลังฉบับนี้ จะนำมาสู่การล้มล้างการปกครอง
แล้วก็ทิ้งท้ายผมอาจจะฝากถึงคนที่อาจจะ
อาจจะคิดว่าตัวเองยังคงเป็นกลางอยู่ในเรื่องของการต่อสู้ครั้งนี้นะครับ
คือผมไม่ได้คาดหวังว่าทุกคนจะต้องเห็นด้วยกับทุกข้อเสนอ
ทุกรายละเอียดของผู้ชุมนุมผมไม่ได้คาดหวังว่าทุกคนจะต้องเห็นด้วย
กับทุกกระบวนการทุกวิธีการทุกคำพูดของผู้ชุมนุม
แต่ผมอยากให้ทุกท่านนั้นลองเปิดใจดูนะครับว่า
แก่นเนื้อหาสาระของสิ่งที่ผู้ชุมนุมกำลังเรียกร้องเนี่ย
ไม่ได้เป็นอะไรเกินเลยไปกว่าระบอบที่เป็นกลาง
ภายใต้กรอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ระบอบที่เป็นกลางที่ทุกคนไม่ว่าจะเกิดมาเป็นใคร
มีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่าเทียมกันในการกำหนดทิศทาง
และอนาคตของตนเองไม่ใช่มีสว.
ที่มีอำนาจมากกว่าประชาชน เจ็ดหมื่น เท่า
ระบบที่เป็นกลางที่ไม่ว่าคุณจะฝักใฝ่อุดมการณ์การเมืองแบบไหนเนี่ย
ทุกภาคการเมืองทุกฝ่ายในการเมืองมีโอกาสเท่าเทียมกันในการแข่งขัน

ไม่ใช่ว่าฝ่ายหนึ่งสามารถตั้งสวสองร้อยห้าสิบคนได้
ขณะที่อีกฝ่ายถูกถูกตัดแต้มโดยการบิดสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อ
ระบบที่เป็นกลางที่ทุกคนไม่ว่าจะมีอำนาจมากน้อยแค่ไหน
ถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้นโดยองค์กรอิสระที่เป็นกลางจริง
เพื่อให้ไม่มีการเกิดการทุจริตเกิดขึ้น
ทุกภาษีทุกบาททุกสตางค์ถูกใช้อย่างคุ้มค่า

กันกับทุกคนไม่ใช่ระบอบสองมาตรฐานที่ไร้มาตรฐาน
ที่เราเห็นที่ผ่านมาครับ

เรายังมีหวังนะคะที่ถอนหายใจคือเรายังมีหวังนะคะ
แต่ทีนี้ในส่วนของการติดตามข่าวการเมืองในแต่ละวันหลังจากนี้ถัดไป
คือ ต้องใช้การ คุมสติค่อนข้างมาก
เพราะว่าเราเดาไม่ได้ว่าสถานการณ์รายวันจะเป็นแบบไหนนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของนอกสภาเพราะว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าในสภา คนนอกสภาบางส่วนมองว่ามันไม่ได้ทำหน้าที่อย่างที่เขาคาดหวังว่าจะทำ
เพราะฉะนั้นนอกสภาจะเคลื่อนแบบไหนติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะคะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านที่ฉันคาดหวังว่าสภาจะเปิดพื้นที่ปลอดภัยมากกว่ารายการดิฉันเยอะๆนะคะ
ขอบคุณอาจารย์ขอบคุณคุณผลิตค่ะ